ความสัมพันธ์เริ่มเอาเอาเอา ความสัมพันธ์อะมันเป็นเรื่องไป

อะตอนนี้ถือว่าคบ กัน สถานะคืออะไร ถือว่า สถานะคือ อะไร
ก็ถ้าจะเอาเรื่องสถานะหนูว่าไปถามพอสดีกว่าค่ะ
อ๋อ ไปถามพ่อดีกว่า คือคืออยากให้ขาย

แต่ว่าก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วกับการคอมเมนต์กันไปมา

จริงคอมเมนต์น่ะมันคือโอเค

แต่ว่าในในส่วนของคอมเมนต์นั่นคือเหมือนเราเราเราสนุกกัน
เพราะว่ามันจะมีเพื่อนเพื่อนกลุ่มของเราที่เข้าไป
แบบว่าเหมือนคอมเมนต์กันเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยพวกเรา
อนใน Facebook เฉยๆอะไรเงี้ย มันเริ่มต้นยังไงอะ ดาว อืม เริ่มต้นได้ไงคะ อ่า ใช่ เริ่มต้นยัง ไง

สานด้วยกันนานมากแล้วค่ะ ก็รู้จักกันแต่ว่าไม่ได้คลิก อืม

ไลน์คุยกันว่าแบบเออเป็นไงบ้างสบายดีไหมแล้ว
แบบนัดกันกินข้าว เขาทักมาค่ะ เขา ทักเราหรือเรา ทักไปหาเขาคะ เขาทักก่อนอ่า สรุปคือเขาจีบเราใช่ไหมคะ จีบก็ได้
แล้วเราได้ถามเขาไหมว่าเพราะอะไรเขาถึงแบบว่าอามาทักมาหาเราหรืออยากจะ
ข้าวกับเรานัดเราไปเดทอะไรเงี้ย คือตอนนั้นยังไม่ได้เป็นเป็นอะไรที่แบบว่าจะใช้
คำว่าเดท เพราะว่าเอาวันที่พี่แหวนแหวนลงรูปนั่นแหละ คือ วันที่เราเพิ่งเจอกัน อ่า อ่า
ก็เหมือนไปกินข้าวกันปกติก็ไม่ได้มีแบบ
คุยกันมึงกูเป็นเพื่อนอยู่เลย

อันนี้คือเราไปดามใจเขาใช่ไหม เขา

เริ่มรู้สึกตอนไหนคะว่าเขา จีบ อะไรนะตอนไหนว่าเขา จีบ อืม
เริ่มรู้สึกตอนไหนว่าเขาจีบ

เพราะว่าเอาจริงๆความรู้สึกอะมันมัน
มันจะมาบอกว่าต้องใช้ระยะเวลามันก็ไม่ใช่
ว่าก็คือด้วยความที่เรารู้จักกันมานานมากแล้ว

คือจีบไหมก็เดี๋ยวหนูยังงงว่าจีบกันตอนไหน
ทุกวันนี้ก็ยังพูดอยู่เลยว่าจีบตอนไหนวะ
แต่คือรู้สึกว่าความรู้สึกมันไม่ใช่แบบเพื่อน

แต่ว่า คือเป็น ผู้ชายอะแล้วมุมเราล่ะ

คือจริงๆตอนนั้นน่ะมันมันไม่ได้ติดต่ออะไรกันเลย

มันก็เลยแบบไม่ได้มี moment ที่แบบเฮ้ยจากเพื่อนสนิท มาเป็นอะไรอย่างนี้ก็ เออเออ
ก็มันก็จากแบบเออเพื่อนแล้วก็มาแบบมาคุยกัน

เจอแต่คนเจ้าชู้จนชินแล้ว

แล้วมันจะไป เร็วมาเร็วอะไรอย่างเงี้ย หมด โปรอืม ไม่
ไม่กลัวค่ะไม่ได้กลัวอะไร เออกับ
ก็มีถามบ้างถามถามเยอะเลยประมาณนานอยู่เหมือนกัน

ผัดเธอไม่ได้นะว่าน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่า
เมนต์กวนๆประสาทกันเฉยๆมากกว่าค่ะ เขา

จริงก็เขารู้จักกับคุณแม่อยู่แล้ว
ด้วยเพราะว่าคือเวลาเราไปทำงานก็คือไปกับพ่อแม่ตลอด
ด้วยความที่ว่าเราเราไปทำงานกับแม่เนี่ย
เขาก็จะสวัสดีพ่อแม่ตลอดทุกครั้ง
ก็คือก็จะรู้จักกันอยู่แล้วก็คือก็ไม่ไม่มีปัญหา
แม่ให้ให้สิทธิ์เราตัดสินใจเต็ม ที่ เขาไม่ได้ แม่แม่ ให้ผ่านแสดงว่า
ที่กับเรื่องแฟน เออตอนนี้เป็นยังไงครับความหวานพอมันเปลี่ยนไปแล้วจากเพื่อนแล้วมาเป็นแฟนอย่างเงี้ยไป ก็ก็อิสระ
วันนี้ก็แบบเออก็มีเขาไปด้วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คาดหวังอะไรไม่ได้เลยค่ะกับความรัก
เพราะว่าคือมันไม่มีอะไรแน่นอน
มันไม่มีอะไรตายตัวอยู่แล้วในเรื่องแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็
คือเราก็แค่ อ่าเรามีสติ
กับเรื่องราวที่มันจะเกิดขึ้นตอนนี้ก่อน
โอเค happy เราก็รู้ตัวเองว่าเรามีความสุข
แต่ว่าคืออนาคตมันจะเป็นยังไง
แล้วก็ต้องยอมรับทุกอย่างให้ได้ค่ะ

พูดอะไรไม่ได้เลย ค่ะโอเคค่ะ